คนหนึ่งไปหลงรักเมียชาวบ้านเขา

เพราะสามีจับได้ว่าสองคนนี้เขาแอบคุยแอบคบกัน

แล้วถามเธอคำเดียวว่าเธอจะเลือกใคร

นี่ภาพของกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำตำบลสันผีซื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่
ดูภาพนี้เหมือนเป็นการลักพาตัวนะครับ

แต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มา
จอดหน้ามร้านลงไปกระชากตัวผู้หญิงคนนี้

ฝ่ายหญิงมีการร้องให้คนช่วย
ระหว่างนั้นแม่ค้าเห็นเหตุการณ์ไปช่วยสองคน
แต่ไม่สามารถสู้แรงของผู้ชายคนนี้ได้ถึงแม้จะถือ

แต่ผู้ชายเขาฉุดและอุ้มตัวผู้หญิงขึ้นรถจักรยานยนต์ได้

ผู้หญิงก็ไปกับผู้ชายคนนั้น
นะทราบชื่อขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันนะฮะ

นะเป็นชาวไทยใหญ่อายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว
นะเป็นเจ้าของร้านขายของชำ

เขาบอกว่าอายุยี่สิบแปดปี
เหมือนคบหาดูใจกันนะฮะ

ตัวเองก็เข้าไปห้ามปรามถือไม่กวาดไปด้วย
ตอนนั้นเนี่ยก็มีการฉุดกระชากันเกิดขึ้น

ผู้ชายก็เลยฉุดส้มขึ้นรถไปได้ครับ
ถามว่าส้มมีแฟนไหม

สามีชื่อว่านายวิรัติอายุสี่สิบห้าปี
สามีของส้มเนี่ยเปิดใจกับนักข่าวบอกว่า

ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาจากภรรยาเลย
นะก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ถามว่าผู้ชายคนนั้นคุณวิรัติรู้จักไหม
ผู้ชายคนที่พาไปเป็นนุ่มไทยใหญ่
รู้จักกับภรรยาเขาในเฟซบุ๊ก
แล้วคบหากันจนตัวเขาจับได้ว่า

ถ่ายรูปคู่กันได้ยังไงก็จับได้นะฮะถามว่าตอนนี้อยากได้ยังไง
อยากให้ภรรยาตัวเองกับผู้ชายคนนั้นกลับมาคุยกัน
แล้วจะถามผู้หญิงว่าเอายังไงจะเลือกใคร

ไปฟังเสียงสามีฮะ

ก็ประมาณเห็นแฟนบอกว่าประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับ
คือแฟนเข้ามาสารภาพกับเราใช่ไหมครับ แล้วเราเราได้ว่าอะไรไหมหรือว่าไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าผมก็เพิ่งรู้เมื่อวันลอยกระ
เพิ่งรู้ความจริงในวันลอยกระทงเพราะภรรยามาสารภาพว่าคบกันได้ประมาณเกือบสามเดือนแล้วรู้จักในเฟซบุ๊กเขา
กับเมียเขาเนี่ยอยู่กินกันมาสิบกว่าปี มีลูกกันสองคน ภรรยาบอกว่าหนุ่มคนนั้นทักมาใน เฟซบุ๊กรู้จักกันได้สามเดือนนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่
ว่าภรรยาจะเป็นยังไงจะเลือกใคร
ถ้าดูอยู่ให้กลับมาเคลียร์
แล้วก็มาตอบว่าคุณจะเลือกใคร